ที่หน้าจอทีวีเหตุการณ์นี้อ่อนนอกแข็งในจริงฮะ
ร้านบุฟเฟ่ทะเลเผามีตะลึงตะลึงเพราะอะไร
คุณยายสองคนเนี่ยดูสะเงาะสงแงะไม่น่าจะกินเยอะ
ไม่กินเยอะจริงในร้านแต่ไปมาเอากลับบ้านเยอะฮะ
ปูเป็นๆกุ้งเป็นๆเพียบเต็มกระเป๋าครับ
คุณยาย มันมันเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เทออกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณค่อยไม่เราเราไม่
เราไม่แจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าคุณยายต้องต้องยอมรับในตัวเองด้วย
นะคะ วางคู่กัน เปิดเป๋าทำเอาตะลึงฮะตะลึงอึ้งคุณยาย
มีทั้งปูเป็นเป็นขนาดไหน

ไหมเวลาปูเป็นๆก่อนจะขายเราเขาจะเอาเชือกมัด เชือกฟางเชือกฟาง
ฟางมัดคือมันยังไม่ตายอะมันยังทำตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่เป็นเป็นสิบตัว คุยฮะ นี่ต้องคุยกับปูไหม คุยไปแล้ว

รู้เรื่องก่อนเพราะว่าคุณยายเอาอุปกรณ์มาเพียบเลย
พร้อมจริงพร้อมจริงขนาดไหน
มีกล่องพลาสติกมามี ถุงพลาสติกดำอีกที ค่ะ

นี่คือร้านทะเลเผาที่ชื่อว่ากิ่งแก้วซีฟู้ดฮะ
เป็นบุฟเฟ่ทะเลเผาอยู่ซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสองทับหนึ่ง
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้กุ้งกล้ามกรามเจอไปสองโล
โอ้โหปูเป็นเป็นเป็นสิบตัวฮะสามโลกว่า
ปูบอกโอ้โหยายไม่กินผมที่นี่เหรอ

ไปสอบถามคุณก้องเสียรพบสถาพรคุณก้องคือเจ้าของร้าน
บอกคุณยายคู่นี้แกมาบ่อยนะ
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าเขามาบ่อย

มีเพื่อนมีโต๊ะข้างเขาเดินมากระซิบกล้อง
คุณกล้องคุณมาดูยายสองคนนี้สิ
เขากินน้อยแต่เขาเอากลับเยอะ

กินได้เท่าไหร่กินไปแต่เอากลับบ้านไม่ได้
นี่คือกฎของบุฟเฟ่ ไปไปมาเจอคุณยายสายแข็ง ใช่ค่ะ
นอกแข็งในกินน้อยแต่เอากลับเยอะฮะ

ไม่ได้เอาผิดตามกฎหมายแต่ขอให้คุณยายเนี่ยรับผิดหน่อย

ก็ฉันกินไม่ไหวฉันท้องเสีย
ฉันก็เลยจะเอากลับไปกินที่บ้านเธอจะมาโกรธฉันได้ไง

ดังนั้นกินที่ร้านไม่คุ้มเลยอยากจะเอาให้คุ้ม
เอากลับใส่ถุงเนี่ยเอากลับไปกินที่บ้าน

แบบนี้มันมีที่ไหนแล้วบุฟเฟ่ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ

ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
กับคุณยายสองคนนี้แต่ประการใด
เดิมทีร้านคุณก้องที่ว่านี้
ใครจะกินน้อยกินมากกินมากกินน้อย
จะกินแอบซ่อนใต้โต๊ะใต้ไม่เคยว่าเลยนะ
แต่จากนี้ไปคงต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกที

เพราะคุณยายทำให้คนอื่นยุ่งด้วยเลย
หากลูกค้ารายไหนมาเอากระเป๋าใบใหญ่มาด้วย
จากนี้คุณกล้องขออภัยเอาไว้ล่วงหน้า

เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของสองคุณยายอ่อนนอกแข็งในที่ว่านี้นั่นเองนะฮะ
ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้ไม่เคย เจอแบบนี้มาก่อน ใช่ เออ